กันชอบกันด้วยใจ ของอะไรก็ไม่ต้องเอามาฝา
ถ้ารักตัวไม่ได้รักของฝากหิวให้ลำบาก
ปิดหูทำไมคะ ทนไม่ไหว ทนไม่ไหวแล้ว
สักหน่อยแหม ก็ปล่อยให้สอสองผมร้อง
เพลง เนี่ย ผมว่านะ นี่ ทั้งทีมงานเนี่ยคงหนีออกไปหมดห้องแล้วนะเอา อีกเพลงไหมเปลี่ยนเพลงไหม อีกเพลง ก็ได้นะ
คุณเอาเป็นว่าอยากทำอะไรทำถ้ามีความสุขนะทำ
คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงเรื่องว่าจะเสียงเพราะหรือเสียงไม่เพราะ ก็ตาม

ถ้าคุณจะคิดจะเพี้ยนขนาดนี้เสียงนะ ฟังน้องคนนี้ดีกว่า
แต่จริงคุณสุภาษาเขาร้องเพราะนะ
แต่เมื่อกี้เขาทำเป็นเพี้ยนเพื่อว่าจะแพ้น้องคนนี้หน่อยนึง
เด็กนักเรียนมหกที่พิศนุโลกเขาไปร้องเพลงแก้บนแล้ว
เพราะมากเพราะมากนะครับ

แน่สิไปดูดีกว่าไปดูหญิงสาวเด็กน้อยคนนี้

จะเก็บเงินพันสักใบ ต้องใช้เวลาหลายเดือน
เพราะจับใจจริงๆค่ะสำหรับเสียงหวานๆเพราะๆของน้องแทนใจ
นางสาวชัทริกาชาญสมรชาวตำบลบ้านกลางอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก
น้องแทนใจไม่ได้ไปร้องเพลงโชว์นะคะ
แต่เป็นการร้องเพลงแก้บนหน้าวิหารพระพุทธชินราช
วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารหรือวัดใหญ่
น้องแทนใจบอกว่าตอนนี้ศึกษาอยู่โรงเรียนบ้านกลางพิทยาคม
ก่อนหน้านี้ค่ะได้บนบานกับพระพุทธชินราชเอาไว้
หากว่าสอบติดคณะวิทยาศาสตร์สาขาชีววิทยามหาวิทยาลัยนเรศวรจะไปแก้บน
ด้วยการร้องเพลงหน้าวิหารวัดใหญ่ต่อหน้าพระพุทธชินราช
เพราะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวพิษณุโลก
ส่วนสาเหตุที่อยากเรียนต่อมหาวิทยาลัยนเรศวร
น้องบอกว่าเป็นมหาวิทยาลัยในฝันอยู่ใกล้บ้าน
จะได้ช่วยประหยัดรายจ่ายพ่อแม่ด้วยค่ะ
บนไว้ว่าถ้าเกิดสอบติดมหาวิทยาลัยนเรศวร

เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นประจำของจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
เป็นที่ยึดเหนี่ยวของชาวพิศนุโลกด้วยค่ะ
แล้วก็ที่อยากสอบของมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ

แล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยที่ใกล้บ้าน
แล้วก็เป็นคณะที่หนูอยากเรียนด้วยค่ะ
และระหว่างที่น้องแทนใจร้องเพลงแก้บนไป
ก็มีชาวบ้านและเพื่อนนักเรียนคอยเป็นกำลังใจให้อยู่ใกล้ๆ
สำหรับพระพุทธชินราชหรือหลวงพ่อใหญ่
เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดใหญ่
มีพุทธลักษณะอันงดงามโดดเด่น
จึงได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในพระพุทธรูป
ที่มีพุทธลักษณะงดงามที่สุดในเมืองไทย
แต่ละวันค่ะก็จะมีประชาชนทั้งในและนอกพื้นที่
เดินทางไปสักการะพระพุทธชินราช
พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองพิษณุโลกจำนวนมาก
บางคนก็นำสิ่งของไปแก้บน
หลังจากที่ประสบผลสำเร็จตามคำขอ
นับเป็นความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธชินราชที่น่าทึ่ง
สมกับเป็นที่พึ่งทางใจของคนทุกชนชั้นอย่างไม่มีวันเสื่อมคลายเลยละค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน